การแข่งขันซีเกมครั้งที่ ยี่สิบเก้า นะครับที่มาเลเซียก็ใกล้เข้ามาแล้ว สิบ เก้าถึงสามสิบเอ็ด สิงหาคมนี้นะครับทางบริษัทปตท.ครับ จำกัดมหาชนก็มีกิจกรรมนะครับให้กับคนไทยร่วมเป็นกำลังใจให้กับเหล่านักกีฬาทีมชาติไทยให้ประสบความสำเร็จในการแข่งขันครั้งนี้ติดตามได้จากรายงานครับ รวมพลังคนไทยสู้ศึกซีเกม สองพัน
จัดขึ้นเพื่อเป็นกำลังใจให้เหล่าบรรดานักกีฬาทีมชาติไทย
ที่มีโอกาสได้เข้าร่วมการแข่งขันกีฬาซีเกมครั้งที่ ยี่สิบเก้า ที่ประเทศมาเลเซีย
ระหว่างวันที่ สิบเก้าถึงสามสิบ สิงหาคม
โดยนายเทวินวงวานิสประธานเจ้าหน้าที่บริหารและกรรมการผู้จัดการใหญ่
บริษัทปตทจำกัดมหาชน
กล่าวถึงวัตถุประสงค์ของกิจกรรมครั้งนี้ว่า
เพื่อต้องการสร้างแรงใจให้กับนักกีฬาทีมชาติไทยทุกคน
ในการแข่งขันกีฬาซีเกมที่กำลังจะมาถึง
ซึ่งในปี สองพันห้าร้อยหกสิบ ปตท.ได้ทุ่มเงินจำนวน หนึ่งร้อย ล้านบาท
ในการสนับสนุนเตรียมทีมให้กับสมาคมกีฬาต่างๆ
ไม่ว่าจะเป็นว่ายน้ำ เทนนิสเรือใบ ขี่ม้า
รวมถึงฟุตซอลฮอกกี้และฟอร์บอล
ทั้งหมดถือเป็นภารกิจหลักของปตทที่ทำมาอย่างต่อเนื่อง
การสนับสนุนที่ปตทมีให้กับสมาคมต่าง

ทั้งหมดเนี่ยเราก็ได้ มีงบประมาณที่จะไปช่วยดูแลทางสมาคมต่างๆอยู่ในระดับหนึ่งนะครับ
ที่ถ้ารวมทั้งหมดอย่างเมื่อกี้ที่เราคุยกันเนี่ย
ปีนี้ก็คงอยู่ตกอยู่ประมาณสักใกล้ๆหนึ่งร้อยล้านบาท
ต้องขอเชิญชวนพวกเราให้กำลังใจนักกีฬาเรานะครับ ทางปตทเองก็คงตั้งใจเหมือนกันว่า หลังจากทราบผลออกมาเป็นยังไงแล้ว เราเชื่อว่านักกีฬาไทย
ทุกคนเนี่ยสู้เต็มที่ นะครับครับ
กลับมาได้รางวัลได้เหรียญอะไรมามากน้อยแค่ไหน
เดี๋ยวเราก็จะมาลองเอ่อดูว่าจะช่วยสนับสนุนเพิ่มเติมยังไงครับ
หวังว่าการสนับสนุนของปตทจะยกระดับความสามารถนักกีฬาไทย
ทีมข่าวไทยรัฐทีวีรายงาน